กีฬาวันนี้นะครับก็เป็นข่าวใหญ่ทั้งวันอยู่แล้วแหละ

แสดงความยินดีอย่างเป็นทางการเพราะว่าวันนี้ก็มีงานเปิดตัวไกลแล้วที่ประเทศไทยนะครับ
ชัดเจนแล้วว่ากวินไปแน่แล้วก็มีความชัดเจนว่าซื้อขาดหรือว่ายืมตัวสุดท้ายนะครับ

ใช่ครับก็คงจะไปล่าฝันแบบยาวไกลกันแหละเป้าหมายของกวิน
ก็คงจะต้องมองไปให้ไกลมากกว่าการอยู่ที่เบลเยี่ยมด้วยซ้ำไป
ซึ่งก็ทำให้การไปค้าแข้งที่อังกฤษนั้นมีโอกาสสูงขึ้น
จะไปร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้นะครับตลาดซื้อขายก็ปิดสิ้นเดือนนี้
ซึ่งนายอายวัฒน์ก็บอกว่าติดตามผลงานของกวินมาสองปีแล้วก็มั่นใจ
ส่วนจะได้ลงสนามทันทีเลยหรือเปล่าก็ต้องขึ้นอยู่กับกุญสือของทีม
โดยการเซ็นสัญญาซื้อขาดนะคะก็เป็นค่าตัวสูงสุดของสโมสรด้วย
ระยะเวลา ห้า ปีด้วยกันแต่ว่าไม่ได้เปิดเผยค่าตัวแต่อย่างใด
นอกจากนี้นะคะถ้าในเวลา สองถึงสาม ปีจากนี้เจ้าตองสามารถโชว์ผลงานได้ดี
ก็อาจจะได้เห็นตองไปโลดแล่นนะคะอยู่ในเวทีพรีเมอร์ลีกอังกฤษ
ก็เคยเล่นอยู่ที่หลีกเบลเยี่ยมมาก่อนสองปีแล้วก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม

เพราะผมต้องให้เกียรติสโมสรที่เราซื้อตัวมาด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นผมพูดได้แค่ว่าเขาเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุด
ที่ย้ายออกจากเมืองไทยไปต่างประเทศ

คือจริงสัญญาเขาห้าปีเพราะฉะนั้นเขาต้องอยู่ครบห้าปี
เขามีโอกาสได้โชว์ผลงาน ห้า ปีแน่ๆอย่างต่ำนะครับ
ก็แล้วแต่ว่าถ้าเกิดอยู่ สองสาม ปีแล้ว
มันก็ต้องคุยกันว่าจะทำยังไงต่อ
ก็มีความเชื่อมต่อเชื่อมโยงกันเป็นไปได้นะครับ

พอได้ไปเล่นในหลีกยุโรปแบบนี้นะคะ
ก็เลยเป็นที่มาว่าตองต้องไปเริ่มต้นที่นี่ก่อน
ต่อว่ามันไม่คาดฝันนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นได้
สำหรับความฝันที่จะไปเล่นในลีกของยุโรป

เพื่อตัวเองแล้วก็ถือว่าเป็นตัวแทนของประเทศไทยอีกหนึ่งคนด้วยครับ
ใจที่ที่ได้มีโอกาสที่จะไป เปิดประสบการณ์ใหม่ที่
ที่ผมไม่เคยไม่เคยได้ประสบมาก่อนครับผมซึ่ง
ซึ่งการไปครั้งนี้มันก็เป็นความท้าทายอีกหนึ่งสิ่งของผม
แล้วก็เป็นก้าวที่สำคัญที่สุด
ว่าก้าวที่สำคัญที่จะก้าวไปตามฝันที่ผมเคยฝันไว้ครับผมซึ่ง
ซึ่งผมก็ฝันว่าอยากจะไปเล่นในหลีกยุโรปครับผม
ก็ช่วงนี้นะคะนักเตะเมืองทองย้ายทีมหลายคนนะคะ
หลายคนก็เป็นกังวลว่าเมืองทองจะยังไงต่อไป
ความพร้อมมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะ
เรื่องการปล่อยตัวที่มีข่าวก่อนหน้านี้ว่า
ปล่อยตัวไปเพราะว่าลดค่าใช้จ่ายของสโมสรไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ
ก็พรุ่งนี้เมืองทองเขาจะเปิดตัวสโมสรนะครับประมาณสักบ่ายสาม
แล้วก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นภาพกวินไปพร้อมกับครอบครัวแล้วก็คุณรณฤทธิ์ด้วยนะครับ
ในตัวนามตัวแทนของเมืองทองยูเนเต็ดก็ไปล่ำลาทางพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับก็ถือว่าเป็นการกราบลา
ไปลามาไหว้ขอกำลังใจนายกก็บอกว่าอวยพรขอให้ประสบความสำเร็จในการไปค้าแข้งที่เมืองนอกครั้งนี้นะครับ
ก็แน่นอนถ้าเกิดว่าขึ้นไปในหลีกสูงสุดได้ก็มีโอกาสเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่สามใช่ไหม

จบรูปการอยู่ในที่สามมีโอกาสลุ้นขึ้นชั้นแล้วก็ทีมระดับสูงของเบลเยี่ยมเนี่ย

ลีกของเบลเยี่ยมเขาขึ้นชั้นประหลาดนิดนึงนะ

ผมพูดต่อเรื่องของนักเตะต่างชาติที่เคยเล่นของลีกไทย
แล้วก็ไปเล่นที่เบลเยี่ยมนะครับก็จะมีซูมอโรยาย่านะครับ
ก็เคยเล่นกับเกนต์แล้วก็ยังมีนักเตะของทางบุรีรำนะครับ
ก็คืออาชิมปงอาชิมปงเนี่ยก็เล่นอยู่ในหลีกสูงสุดเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าทางตองไปครั้งนี้เนี่ยโอกาสน่าลงเล่นน่าเป็นมือหนึ่งได้เหมือนกัน

ถ้าพูดถึงเรื่องประสบการณ์ในระดับทีมชาติตองน่าจะมีเยอะกว่าอยู่แล้วแหละ
แต่ว่าจะแย่งชิงพื้นที่ได้หรือเปล่าก็ต้องไปโชว์ความสามารถตอนซ้อมให้เห็น
ใช่ครับก็ใจช่วยนะครับ